เรื่องรักสี่เศร้าโอ้โหสามเศร้าก็ยากแล้วนะ
สี่เลยเหรอ อันนี้สี่พี่เบิร์ตคุณผู้ชมฮะคือเรื่องของคนทำงานในที่เดียวกัน
แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงแล้วเหมือนว่ามาตามจีบตามตื้อ
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้ก็มีแฟนอยู่แล้วอยู่ในโรงงานเดียวกัน
เอาล่ะเป็นเรื่องอะสิคุณผู้ชมมีการไปเคลียร์กันสุดท้ายมีคนเสียชีวิตด้วยนะ

ตำรวจสพพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับสอบปากคำนายสมรักหลังจะเข้ามอบตัว
เพราะว่าสมรักในก่อเหตุใช้ปืนยิงนายชัชวานหรือว่าโก้เสียชีวิตในโรงงานที่ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืน
เธอทำงานโรงงานเดียวกับสมรักนะแต่เข้างานคนละกะกันทีนี้มีผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่โรงงานเดียวกันนี่แหละมาตามจีบตามตื้อสมรัก
ทั้งที่ก็รู้ว่าสมรักเขาเป็นแฟนกับฉันเป็นแฟนกับเอ
สมรักก็บอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนั้นเหรอที่มาคุยด้วยเหรอนั่นแค่เพื่อนร่วมงาน
แล้วในวันเกิดเหตุครับตัวคุณเอเนี่ยกำลังโทรศัพท์คุยอยู่กับสมรัก
ในขณะที่ไนโก้ ไนโก้ผู้เสียชีวิตเนี่ยที่โดนยิงไปเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
พร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนจู่ตรงเข้ามาชกสมรักเฉยเลย
สมรักล้มไป แล้วก็โก้เนี่ยขึ้นคร่อมตัวไว้ อืม
หลังจากนั้นโก้ล้วงปืนจากกระเป๋าสะพายข้าง ปั้งยิงไปหนึ่งนัด
แต่ยังไม่โดนใครนะพี่เบิร์ตแต่สมรักสบโอกาสแย่งปืนมาได้ ครับ
ยิงใส่โก้นี่แหละไปสองนัดโก้นอนจมกองเลือดเลยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นสมรักก็รีบขี่รถกลับบ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมด
ให้ฟังนะให้คุณเอฟังซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ย
ส่วนปืนล่ะปืนล่ะ สมรักโยนปืนทิ้งข้างทางครับ แต่พิกัดที่ทิ้งเนี่ยไม่ไม่แน่ใจ ครับ
แล้วตัวนางสาวเอก็พาสมรัก ที่เป็นแฟนเนี่ยพร้อมกับ พ่อแม่พาไปมอบตัวกับตำรวจครับ อืม
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหลูกโก้เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีไม่ค่อยมีเรื่องกับใครนะ
เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยเพราะว่ามีหนุ่มโรงงานเดียวกันมาชอบ
ถึงขนาดบอกว่าจะแย่งเอาไปให้ได้เลย
ส่วนเรื่องปืนเนี่ยแม่ไม่เชื่อนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนของโก้ลูกแม่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
ส่วนภรรยาของโก้ครับชื่อว่าแบมบอกว่าอยู่กินกันมาสี่ปี

ชอบมาคิดว่าเธอเนี่ยแอบไปคุยกับคนอื่น
แล้วทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็จะมีคนคอยมายุแยงว่า
เธอเนี่ยแอบไปคบกับผู้ชายคนอื่น

ตัวคุณแบมเห็นโก้สามีเนี่ยแชทในข้อความเฟซบุ๊ก
เห็นกล่าวหาว่าเธอกับสมรักลอบมีสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
โก้ที่เป็นสามีโวยวายก็สิ

แล้วก็ไล่เธอก็คือไล่คุณแบมเนี่ย

แม้ว่าคุณแบมจะยืนยันแล้วว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสมรักเลย
เขาคิดว่าเราเนี่ยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสมรักเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นไงครับตอนนี้ ไม่ได้มีเลยค่ะ คุยคุยกันแค่ในงานเป็นเพื่อนร่วมงานปกติ
แล้วทำไมมันถึงเป็นมูลเหตุทำให้เขาคิดว่าจะต้องเป็นสมรัก
หนูไม่รู้ว่ามีใครไปพูดอะไรให้เขาฟัง
ก็ปกติก็อยู่ด้วยกันทุกวันคุยกันปกติทุกวันมีวันนั้นแหละค่ะ

ส่วนบอสเนี่ยเป็นเพื่อนที่ซ้อนรถไปกับโก้ในวันเกิดเหตุครับ
บอสเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโก้มาหาที่บ้านแล้วก็ชวนเขาไปเป็นเพื่อน
ให้ไปเคลียร์ใจกับหนุ่มที่แอบมาคุยกับแฟนของโก้
ทีนี้พอไปถึงเนี่ย อันนี้บอสเล่านะว่าก็เข้าไปเคลียร์กับไอ้สมรัก
ว่าทำไมต้องมาจีบแฟนคนอื่นสมรักไม่ตอบแล้วทำหน้าตาเยาะเย้ยไม่รู้ทำหน้ายังไงนะพี่เบิร์ตคุณผู้ชมฮะ
โก้ก็เลยเปิดฉากต่อยเลยเออเหม็นหน้าก็เลยต่อยเข้าไป
แล้วก็เห็นว่าสมรักเนี่ยชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายข้าง และยิงใส่โก้ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์ตั้งห้าคนแต่ไม่มีใครห้ามเลยคุณผู้ชม
ตำรวจสอบปากคำพยานไป สองสาม ปากครับให้การตรงกันว่า
ปืนที่เห็นเนี่ยเป็นปืนของสมรักนะเพราะเห็นว่าสมรักเอาออกมาจากใต้บ่อรถ
ตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบปืนครับ
แล้วส่งตัวสมรักเนี่ยฝากขังผลัดแรกต่อไปครับคือตอนนี้ยังให้การไม่ตรงกันอยู่นะครับ